คุณผู้ชมเรื่องราวของความผิดหวังจากความรักแล้วก็ก่อเหตุร้ายเนี่ย
มีมาอย่างต่อเนื่องจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานชั่วคราว
คือฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปทำงานที่บริษัทนี้ได้สักประมาณห้าเดือน
ฝ่ายหญิงเขาเลิกกับฝ่ายชายไปได้หลายเดือนแล้วนะคะ
ปรากฏว่าฝ่ายชายเนี่ยพยายามไปง้อขอคืนดีอยู่บ่อย
คือขับรถไปดักรอที่หน้าที่ทำงาน
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเคยบอกเพื่อนว่าถ้าเห็นรถคันนี้บอกด้วยนะ
เขาจะไปหลบไปซ่อนเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ยอมเลิกมาง้ออยู่ได้อะไรแบบนี้

แต่สุดท้ายวันเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายชายเขาเปลี่ยนแผน
เขาไม่ขับรถเก่งมาเขาขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ไปรออยู่ร้านแถวหน้าที่ทำงานของฝ่ายหญิงดื่มเบียร์รอ
พอฝ่ายหญิงถามเพื่อนว่าเออรถของแฟนเก่ามาไหมวันนี้

ผู้หญิงเขาก็ขับรถออกจากที่ทำงาน
พอเห็นรถฝ่ายหญิงปุ๊บเท่านั้นแหละฝ่ายชายโผล่มาพร้อมปืน

ยิงใส่รถไปสามนัดน่ะจนเขาเสียชีวิตอะแล้วก็ยิงตัวตายด้วยนะ

แต่ว่าตอนในจุดเกิดเหตุเนี่ยบาดเจ็บสาหัสสุดท้าย
ฝ่ายชายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เลียบชายทะเลหาดแสงจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุพบศพนางสาวถิติชยาหมูแพงอายุสามสิบแปดปี
ถูกปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงเข้าที่ขาขวาที่หน้าอกและที่ศีรษะรวมสามนัดค่ะ
ใกล้กันพบนายอภิวัฒน์สุวรรณประทีพ

ในจุดเกิดเหตุตอนนั้นนายอภิวัตยังบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ทีมอาสากู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลระยอง
สุดท้ายฝ่ายชายนายอภิวัตคนนี้ก็เสียชีวิตค่ะ
จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่านางสาวธิติชยาเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้แค่ห้าเดือน
นายอภิวัตคนก่อเหตุเป็นแฟนเก่าค่ะ
เลิกรากันไปก็หลายเดือนแล้วนะคะ
แต่ฝ่ายชายมาตามง้อพยายามจะมาขอคืนดี
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วย
ฝ่ายชายก็เลยโมโหตามมาดักรอที่ทำงานอยู่บ่อย

ที่ผ่านมาเพื่อนร่วมงานช่วยกันดูแล
คือช่วยกันสังเกตดูว่ารถยนต์ของฝ่ายชายมาไหมมาจอดอยู่ตรงไหน
ฝ่ายหญิงก็ไปหลบไปซ่อนตัวก็รอดมาได้หลายครั้ง

ฝ่ายชายในอภิวัฒน์เนี่ย เขามานั่งดื่มเบียร์ดักรอนางสาวธิติชยา
ที่ร้านป้าเฉยใกล้สำนักงาน
แล้วเขาไม่ได้ขับรถมาเขานั่งรถจักรยานยนต์มา

พอเขาเห็นฝ่ายหญิงนางสาวธิติชยาเลิกงาน
ขับรถเก๋งเซฟิโรสีดำออกมาจากที่ทำงาน
ขณะกำลังจะเลี้ยวรถมาที่ถนนเลียบชายหาด
ฝ่ายชายเห็นก็วิ่งมาที่รถเลยนะคะ

โอ้โห ยิงไปเลยสามนัดน่ะ
ยิงเสร็จนายอภิวัฒน์เปิดประตูรถกระชากแขนนางสาวธิตชยาออกมา
แล้วก็เจาะยิงอะค่ะครับจนฝ่ายหญิงเขาร่วงลงไปกับพื้น
แล้วนายอภิวัฒน์ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับขวาของตัวเองอืม
แล้วรถก็ไหลไปเพราะกระชากฝ่ายหญิงลงมายิงด้วยไงรถก็ไหล
รถไหลไปชนเสาไฟฟ้าแล้วก็ชนรถที่จอดกินข้าวอยู่ที่ร้านแถวนั้น
แบบนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
ไปสอบถามเจ้าของร้านตรงนั้นนะคะนางเฉยป้องมีคำอายุหกสิบเก้าปี
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ ก็เห็นฝ่ายชายเนี่ยนะ
มาซื้อเบียร์ขวดนึงครับแล้วก็นั่งรอเขาก็ไม่คิดอะไร
ก็คิดว่ามารอรับแฟน สักพักใหญ่ๆได้ยินเสียงคล้ายท่อรถจักรยานยนต์ระเบิด ครับ
เขาไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนไงคะเขาก็เลยไม่ได้ออกไปดู
แต่เขาได้ยินเสียงคนตะโกนว่ามีคนยิงกันมีคนยิงกัน
ก็เลยเดินออกมาดูปรากฏว่าอ้าว
ผู้ชายที่มาซื้อเบียร์ที่ร้านนั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ร้าน

ผู้หญิงอีกคนก็นอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กัน
รถของผู้หญิงก็แล่นถลายไปชนเสาไฟฟ้า
หน้าร้านครัวปากป่าที่อยู่ถัดไป
ก็ได้ยินเป็นเป็นเหมือนเสียงรถท่อที่เขาดังต้น
แต่เด็กมันชอบทำเนอะตุ้งตุ้งนี่นะ

แต่เขาเห็นเขาลุกไปอยู่ยายก็มองว่าเขาลุกไป

ก็ได้แต่มองไปว่าเออเห็นไอ้คนนั้นมันนอน
ตะโกนบอกว่าอ้าวช่วยเขาหน่อยเขาเป็นลม
คิดว่าเขาไปยืนสูบบุหรี่เขาเป็นลมอะ

เสียงดังน่ะไม่คิดว่าเป็นเสียงยิงปืนเป็นเสียงรถ
ส่วนญาติของนายอภิวัฒน์
ก็มีทางพี่สาวมีลุงเดินทางไปรับศพค่ะ

เพราะว่าแม่เสียไปเหลือแต่พ่อ
พอเริ่มโตทำงานได้ก็ย้ายไปอยู่มาบตาพุธทำงานโรง

ลุงบอกว่าปกติหลานก็เป็นคนเรียบร้อย
ก็รู้ว่าทั้งสองคนชอบพอกันอยู่

นางสาวธิติชยาเพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน
เดินทางไปรอรับศพที่โรงพยาบาลระยอง
ผ่าพิสูจน์ศพของนายอภิวัตเป็นศพแรก
เสร็จแล้วก็มอบให้กับญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดเพตราสุขารมอำเภอเมืองระยอง
จากนั้นก็ผ่าพิสูจน์ศพของฝ่ายหญิงนะคะ
นางสาวถิติชยาแล้วก็มอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดห้วยโป่งอำเภอเมืองระยอง
ส่วนทางด้านคดีตำรวจภูทรเมืองระยองตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพื่อตามหาเพื่อนของนายอภิวัฒน์ด้วยค่ะ
เพราะว่านายอภิวัฒน์นั่งดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนก่อนก่อเหตุ
เดี๋ยวก็จะสอบสวนถึงสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้
ก็ต้องคุยกับเพื่อนของฝ่ายชายด้วยเพื่อนของนายอภิวัฒน์ด้วย